ถอยหลังคุณผู้ชมอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็จะเปิดหีบเลือกตั้งกันแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อยว่าเข้าคูหาเนี่ยจะมีบัตรเลือกตั้งกี่ใบ
และบรรยากาศแต่ละที่เนี่ยเป็นอย่างไร

ไปดูความพร้อมกันเลยคุณผู้ชมค่ะ
การเปิดหีบเลือกตั้งผู้ว่ากอทมตอนนี้
ภาพรวมเรียกว่าสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
ในฐานะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นกรุงเทพมหานคร
เนี่ยมีการกล่าวชักชวนคนกรุงเทพ
ในการนำไปแสดงตัวตนเพื่อเข้าใช้สิทธิ์นะคะและควรระมัดระวังอะไร
ฟังดีคุณผู้ชมควรระมัดระวังเรื่องของการกากบาท
เพื่อให้บัตรเลือกตั้งถูกต้องสมบูรณ์ที่สุดและบัตรนั้นสามารถนำมาใช้นับคะแนนได้
มีบัตรกี่ใบมีสีอะไรบ้างอะฟังดีๆ ดูสีให้ดีๆนะฮะท่านฮะ
บนหน้าจอนี้เลยตัวอย่างสองใบนี้คุณผู้ชมคะสีน้ำตาลทางด้านซ้ายมือ
เลือกอะไร สีน้ำตาลเลือกผู้ว่ากทม ค่ะ ส่วนบัตรสีชมพูใช้เลือก ครับ
ฟี่หน่อยได้ไหมถ่ายให้เพื่อนดูว่ามาเลือกตั้ง
ไม่ได้ไม่ได้นะคะห้ามถ่ายรูปบัตรหรือว่าเซลฟี่ในคูหา
เพราะถือว่าผิดกฎหมายห้ามนะคะส่วนผลการเลือกตั้ง
อะคาดว่าไม่เกินสี่ทุ่มก็น่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะคะ
ว่าใครจะได้เป็นผู้ว่ากอทมคนต่อไปอะอันนี้ในส่วนของกทมนะ
ครับ แต่ในส่วนของพัทยาเขาก็มีการเลือกตั้งเหมือนกัน
มีการเลือกตั้งนายกพัทยาไปดูกันว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดชลบุรีมีความพร้อมแค่ไหน
มีการส่งบัตรส่งมอบบัตรเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยานะคะ
เพื่อเตรียมการเลือกตั้งในวันนี้แล้วสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย
มีอยู่จำนวน เจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบห้า คน กระจายอยู่ใน สี่ เขตค่ะ
รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก หน่วยเลือกตั้ง กกต.ยอมรับว่าสิ่งที่กังวลในการเลือกตั้งวันนี้ก็คือสภาพอากาศ
เหมือนที่ คุณชิสาบอกไปเมื่อสักครู่ ฝนอาจจะตก อืมใช่ครับ
เมืองพัทยาเขาเตรียมความพร้อมไว้แล้วเครื่องสูบน้ำก็ดีมีพร้อมเต็มที่
มีเจ้าหน้าที่อำนวยการด้านการจราจรเต็มที่ส่วนผลคะแนนคาดรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการก่อนสามทุ่ม
ใช่นะครับที่เมืองพัทยาก็ต้องดูบัตรเลือกตั้งเหมือนกันมันมีแยกสีนะฮะ
ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยเลือกนายกเมืองถ้าเป็นสีส้มเนี่ย
เลือกสมาชิกสภาเมืองพัทยา ใช่นะครับ โอ้บัตรไม่เหมือนกัน อ่า
ทีนี้มาดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อย เมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งซ่อมสสราชบุรีเขตสาม
แทนตำแหน่งที่ว่างลงนะคะหลังนางสาวปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีเขตสาม
พลังประชารัฐถูกสารพิพากษาห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิตในคดีลุกป่า
หลังปิดหีบไปตอนห้าโมงเย็น ล่าสุดนี่ไปดูการนับคะแนนกันหน่อยเป็นอย่างไร
นับคะแนนไปเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาแล้ว ครับ
โอ้โห ผู้ที่มีคะแนนเลือกตั้งสูงสุดได้แก่นายชัยทิพย์กมลพันทิพย์
หรือว่าสจเสงจากพรรคประชาธิปัตย์ โอ้โหนี่เปลี่ยน
ขุมพลังหรือเปล่าเนี่ย เออ นะฮะถือว่าเป็น ฐานเสียงที่สำคัญนะ เปลี่ยนเลยอ่าฮะ
ใช่ค่ะ จากฐานเสียงเดิมนะของพลังประชารัฐนะ ใช่ค่ะ
โดยนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ไปร่วมแสดงความยินดีนี่
ตั้งโต๊ะแถลงข่าวแสดงความยินดีกับนายชัยทิพย์ด้วยนะคะ
ที่ชนะการเลือกตั้งสสราชบุรีเขตสามโดยชูมือประกาศชัยชนะ
บรรยากาศเนี่ยสดชื่นมืดเลยนี่รวบรวมมาให้ได้เห็น ค่ะ ครับ
นี่มาเกริ่นให้ฟังก่อนนะฮะในช่วงต้นของข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
บรรยากาศเรื่องการเลือกตั้งผู้ว่ากทมสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร
แล้วก็นายกเมืองพัทยากับสมาชิกสภาเมืองเนี่ยเดี๋ยวเรามีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปรายงานสดตามจุดต่างๆให้คุณผู้ชมได้ทราบตลอดทั้งรายการห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะ ใช่ค่ะ